จากเรื่องของมีมี่กับน้องบีไปต่อที่เรื่องของแพนด้าช่วงกันหน่อย
หลายคนก็สงสัยมันตายเพราะอะไร เออใช่

ล่าสุดคือทีมจีนมาถึงตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
เว็บไซต์ของสวนสัตว์เชียงใหม่แถลงการว่า
ช่วงมันตายเนื่องจากว่าภาวะหัวใจล้มเหลว
ส่งผลให้อวัยวะภายในทั่วร่างกายขาดออกซิเจน
หลังแพนด้าช่วงได้ตายลงตั้งแต่ สิบหก กันยายนที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ย
ส่งคณะผู้เชี่ยวชาญเดินทางมาไทยอย่างเร่งด่วน

ผ่านการชนะสูตรวินิจฉัยโรคของคณะผู้เชี่ยวชาญทั้งไทยจีนด้วยกันพบว่า
ภาวะทางโภชนาการของช่วงเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ไม่พบบาดแผลภายนอกไม่พบสิ่งของแปลกปลอมในหลอดลม
ก็คือไม่ได้มีการกินอะไรแปลกปลอมเข้าไป
สาเหตุการตายเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว
ส่งผลให้อวัยวะภายในร่างกายทั้งหมดนั้นขาดออกซิเจน
ลำดับต่อไปฝ่ายไทยจีนจะดำเนินการจัดทำเรื่องของต่างภายหลัง
ตามข้อตกลงระหว่างองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชุปธรรม
และสมาคมอนุรักษ์สัตว์จีนสัตว์ป่าจีนแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
สำหรับการให้ข้อมูลข่าวสารทางฝ่ายจีนจะทำการแจ้งผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ
ส่วนฝ่ายไทยก็จะมีการแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ขององค์การสวนสัตว์ แล้วก็สวนสัตว์เชียงใหม่ต่อไป
ก็สบายใจได้ว่าเขาตายจากเรื่องของภาวะหัวใจล้มเหลว
ไม่ได้มีการกินของแปลกปลอมเข้าไปขัดหลอดลมอะไรหรอก
คืออายุไอนามมันก็ประมาณนึงแล้วเหมือนกันแหละ นะ เยอะแล้วล่ะ